ซึ่งกศธชนั้นจัดขึ้นในวันนี้นะครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนคึกคักในการติดตามให้ความสนใจ

ซึ่งติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณทัศนัยโค้ทอง
รายงานสดมาจากสำนักงานกศธชให้คุณผู้ชมได้ทราบกันครับ

เช้าข่าวชัดโซเชียลทางไทยรัฐทีวีทุกคนนะครับ
เป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมธุรคมนาคมของประเทศไทยครับ
ไปแล้วอย่างดุเดือดแบบข้ามวันข้ามคืนครับ
วันนี้เราต้องมาจับตาดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นแบบครั้งที่ผ่านมาหรือไม่
แต่คงต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าการประมูลในวันนี้คึกคักไม่แพ้กันครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังผมนั้นจะเป็นภาพของกองทัพสื่อมวลชนทุกแขนงครับ
แล้วก็มาทุกสำนักนะครับในการมาปักหลักรอทำข่าว
วันนี้มีความตื่นตัวเป็นอย่างมากครับมาปักหลักตั้งแต่ตีห้าของวันนี้กันแล้วนะครับ
หลายคนก็มีการเตรียมถุงนอนเตรียมเสื้อผ้ามาปากหลักรอทำข่าว
ซึ่งหลายคนก็คาดการณ์นะครับว่าวันนี้จะเป็นการประมูลที่ยาวนานมากกว่าครั้งที่ผ่านมาครับ
ตอนนี้มีผู้บริหารของแต่ละค่ายเริ่มเดินทางเข้ามาแล้วนะครับ
แล้วก็เตรียมจะเดินทางเข้ามาที่นี่พร้อมกันกับกองเชียร์ครับ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้มีทั้งพนักงานที่เดินทางมาให้กำลังใจของผู้บริหารของพวกเขา

นี่คือภาพบริการสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ณตอนนี้ซึ่งสวมใส่เสื้อสีชมพูนะครับ
แต่ว่าทุกคนที่มาในวันนี้ไม่ได้มีการถือเลิกงามยามดี
แต่ว่าเป็นการถึงเรื่องสะดวกของตัวเองนะครับ
นี่คือกล้องสดที่ให้คุณผู้ชมได้เห็น
แต่ว่าเราพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อนครับ

ซึ่งเป็นเจ้าแรกที่เดินทางเข้ามาแล้วก็มีความคึกคักมากที่สุดนะครับ

ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
และบอกกับทีมข่าวของเราเพียงสั้นว่า

ก็คงต้องจับตาดูว่าจะนำเลขแปดมาใช้อะไรในการประมูลในวันนี้นะครับ
โดยผู้บริหารทุกคนนั้นสวมเสื้อสีขาว
ติดรูปหัวใจสีแดงบนเสื้อด้วยนะครับ
หนึ่งในผู้บริหารบอกกับเรานะครับว่า
นอกจากนี้ก็มีความพร้อมเช่นเดียวกันนะครับ
ในการต่อสู้ในการประมูลในรอบนี้
และยืนยันว่าเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีครับ
ผู้บริหารมาพร้อมกันสามคนที่เห็นเมื่อสักครู่นั้น
สวมสูตรสีดำสีหน้าแจ่มใสนะครับ
ท่าทางก็พร้อมในการร่วมประมูลในวันนี้
แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือเป็นภาพของเต็นต์ครับ
ที่นำมากางเอาไว้บริเวณสนามฟุตบอลข้างสำนักงาน
ที่มีการจัดการประมูลประมาณสามสิบหลัง
ซึ่งทางด้านของกศชมีการเตรียมเอาไว้ให้

สื่อมวลชนสามารถไปจับจองเต็นต์ในการพักผ่อน
เพราะมีการคาดการณ์กันว่าการประมูลในวันนี้
อาจจะยาวนานถึงสามวันสามคืนเต็ม

แต่ว่าอาจจะเสร็จก่อนกว่านั้นก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับจากที่มีการสังเกตการพบว่า
วันนี้กองทัพสื่อมวลชนมากันค่อนข้างหนาตามาก

สื่อหลายสำนักก็มีการเตรียมมาพักค้างคืน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเป็นทีมข่าวของเราครับ

พร้อมมาเป็นอย่างดีในการประมูลในรอบนี้นะครับ
เรามีการเตรียมทั้งถุงนอนอุปกรณ์ยังชีพเสื้อผ้า
ในการจะปักหลักทำข่าวในช่วงของค่ำคืน

ที่วันนี้เราเตรียมมาพร้อมอย่างเต็มที่
จนกว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลนะครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศที่ทีมข่าวของเราเดินทางเข้ามาปักหลัก

เพื่อที่จะรอในการบรรยายงานสด
มากกว่า สิบห้า ชีวิตที่มาในวันนี้

ทั้งเรื่องของกล้องของอุปกรณ์
คุณผู้ชมครับยิ่งใกล้เวลาที่จะมีการประมูล
คึกคักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับ
ตามที่เราได้ตรวจสอบกันก็พบว่า
ทางด้านของดีแท็กมาแล้วนะครับ

ส่วนครูตอนนี้กำลังจะเดินทางมาแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้

แต่ว่าเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบริการสดตอนนี้กันก่อนนะครับ
บรรยากาศนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
คุณผู้ชมตอนนี้บรรยากาศภาพรวมค่อนข้างจะคึกคักมากๆครับ
บริหารก็เดินทางมาเกือบครบจากทุกค่ายแล้วครับ

ของกองทัพสื่อมวลชนรวมทั้งทีมข่าวของแต่ละค่าย

ด้านบนนั้นเป็นภาพของจุดที่จะมีการให้ผู้บริหารของแต่ละค่ายนั้น
เดินทางขึ้นไปรอเพื่อลงทะเบียนครับ

แล้วก็จับฉลากว่าใครจะเป็นได้ห้องประมูลเบอร์ไหน
ลำดับในการเข้ารหัสการประมูลห้องที่เท่าไหร่ครับ
ซึ่งจะเริ่มมีการจับสลากกันช่วงแปดโมงเช้าของวันนี้

และช่วงเก้าโมงเช้าจะมีการเริ่มเคาะราคาการประมูล
แล้วก็มาดูกันว่าการประมูลในวันนี้จะมีบรรยากาศเป็นอย่างไร
ราคาจะพุ่งสูงขึ้นไปเท่ากับรอบที่ผ่านมาหรือไม่ครับ
แต่ว่าการประมูลในวันนี้จะแบ่งกันเป็นรอบคุณผู้ชมครับ
เพื่อให้ผู้ร่วมประมูลนั้นผ่อนคลายมากกว่าเดิมครับ
โดยจะประมูลในช่วงของเก้าโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่มของวันนี้นะครับ
และจะพักสามชั่วโมงเริ่มประมูลใหม่ช่วงเที่ยงคืน
ไปถึงเจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะพักอีกทีหนึ่งแล้วก็จะไปประมูลกันใหม่ในช่วงของเก้าโมงเช้า
จะเป็นแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะมีผู้ชนะการประมูลของทั้งสองใบอนุญาตครับ
นี่คือบรรยากาศล่าสุดจากสำนักงานกศชนะครับ
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสำนักงานกสทชครับ